เฮ้ย ท่านสมยศลาออกแล้วว่ะ

การลาออกครั้งนี้คุณผู้ชมครับ

นะครับ

เขาลงไปถามนายก

ไม่ไม่ต้องไปสนใจเรื่อง

ถึงความผิดพลาดของเราเองนะครับเราเป็นอย่างนี้ไม่
แล้วผมก็บอกไปแล้วว่าถ้าแพ้แล้วก็แพ้อย่างนี้แพ้ด้วยอารมณ์เลย แพ้เหลือเจ็ดคนอย่างเงี้ยมันใช้ไม่ได้หรอกก็ไม่อยากให้ประเทศชาติเสียชื่อเสียงด้วยสมาคมสมาคมเดียว
ทำให้ สมาคมอื่นเขาตั้งใจทำงานเสีย
หายไปด้วยนะครับ มันต้องรับผิดชอบร่วมกัน เพราะฉะนั้นนายกสมาคมจะต้องลาออกนะครับ พี่เบิร์ตถามใน
ฐานะแฟนบอลที่ดูบอลไทยมาอย่างต่อ
เนื่อง มันใหญ่ถึงขนาดฟีฟ่าเลยเหรอ เออ หมายถึงกรณีนี้เหรอ คือ ถ้าสมมุติ
คุณผู้ชมมองว่าสิ่งที่พลเอกประวิตรพูดเนี่ย เป็นการแนะนำหรือเป็นคำสั่ง เป็นคำแนะนำว่าเอ้ยคุณสมยศคุณควรจะต้องรับผิดชอบ เออใช่
ต่อฟุตบอลชายไทยซีเกม หรือว่าเฮ้ยคุณต้องออกถ้าเฮ้ยคุณต้องออกเนี่ยเป็นปัญหาดอม
ถ้าคุณมาสั่งมายุ่งมาย่าม กับฟุตบอลกับกีฬาเขาแบนเลย แบนบอลไทยเลยนะ อ่า โอ้โห อ๋อเหรอ
ไม่ต้องไปเตะ เตะอยู่บ้าน อ๋อ ก็คัดเลือก
รอบคัดเลือกฟุตบอลโลก ก็อ้าว ไม่ต้องไปเตะ
ถ้าเขาคิดว่านี่คือคำสั่งจากการเมืองที่เข้ามาแทรกแซง

งดครับทุกรายการจะกี่ปีก็ว่ากันไป
ก็หยุดไปสิครับก็ ไม่ได้ เตะเนี่ย อ่านี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ดีไม่ดีล่วงลงเรื่อยๆด้วย
ผมบอกว่าทำไมมันถึงเหมือนเอ๊ะคนสงสัยโอ้โหมันเป็นระเบิดป่ะเนี่ย
ระเบิดเวลาปะเนี่ย นี่แหละครับคุณผู้ชมต่อมาพลตำรวจเอกสมยศทำยังไงอะ
นะครับท่านนายกสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ประกาศลาออกที่เบิร์ตบอกอะ ค่ะ
นะครับออกจากห้องข่าวไปปั๊บเอ้าขึ้นเพจลาออก แต่ว่าการลาออกของบิ๊กออสเนี่ยนะครับ
พลตำรวจเอกสมยศเนี่ยนะครับอาจจะทำให้สมาคมกีฬาฟุตบอลสุ่มเสี่ยงต่อการโดนแบน
ท่านบอกว่าจริงก่อนไปแข่ง
ทางคณะกรรมการโอลิมปิกแห่งประเทศไทยได้กำชับแล้วว่า
หากเกิดปัญหาหรือทำให้เสื่อมเสียชื่อเสียง
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลต้องพิจารณาตัวเอง
ฉะนั้นจึงไม่ได้เป็นการแทรกแซงจากฝ่ายการเมืองครับ นะครับ
เหมือนเป็นสัญญาใจคำแนะนำสัญญาใจว่า
ถ้ามีเรื่องหรือถ้าไม่ได้แชมป์ก็ลาออกนะ
หรือเปล่าคุณผู้ชมคุณผู้ชมคิดแบบนี้ไหม
ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวจากพี่ตุ๊กครับ
นาวาเอกปียพงศ์ผิวอ่อน
โอ้โหท่านโพสต์นะครับบอกฟุตบอลคือทุกสิ่งทุกอย่าง

เราจะขอต่อสู้ไปตลอดชีวิตเพื่อวงการฟุตบอลไทย
อันเป็นที่รักของใครหลายคนครับ

พี่ตุ๊กน้าตุ๊กนะฮะ

แล้วจะพาบอลไทยไปบอลโลกให้ได้ภายในสี่ปีครับ
นี่คือความยิ่งใหญ่ฮะในอดีตครับ

เข้าไปดูในสนามมารอดูแกไขว้ลูกเดียวคุ้มแล้ว

ยังไม่ได้ยื่นใบลาออกอย่างเป็นทางการต่อสำนักเลขาธิการ
แล้วก็การประชุมสภากรรมการในวันจันทร์ที่สามกรกฎาคม

ผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกรกฐนั้น
ลงนามรับรองการลาออกครับ
มันเป็นคำแนะนำที่เขาคุยกันในประเทศของเขาก็แล้วกัน

ไม่งั้นแหละครับได้เตะอยู่บ้านแน่ฟุตบอลไทยฮะ
เริ่มเรื่องแรกมานี่ก็เป็นเรื่องเดือดเลยนะ
แล้วก็ขึ้นพาดหัวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ไทยรัฐวันนี้ด้วยค่ะ